ดูข่าวกันด้านหลังนี้โอ้โหช้ำรักครูสุดสวย
หลงโอนไวศูนย์เงินแสนอัน นี้นะ อืม
เสียเป็นแสนแขนได้จับแต่คุ้มไหมล่ะครับ
เสียไปเกือบสามแสนจับแขนจับมือสองทีอะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นค่ะคุณครูผู้หญิงคนนี้

ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยชอบจังเลย อ๋อ
ตัดสินใจว่าเอ้ยเราจะคบหากันนะ เราจะ เป็นแฟนกันนะ แต่ ถ้าดู ขนาดเบอร์นี้นะ

คือเขาบอกว่าเงินที่พี่โอนให้เนี่ย
โอนเพื่อออมเก็บหอมเอาไว้ขอเธอ
คือหมายความว่าผู้ชายหาตังค์มาได้เท่าไหร่
ให้ผู้หญิงโอนให้ผู้หญิงเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะแต่งงานกันไง

เรื่องนี้คนที่โอ้โหช้ำใจคุณจิมมี่ค่ะ
คุณจิมมี่สัตยาอายุสี่สิบเอ็ดปีเอาหลักฐานมาร้องกับทีมข่าวนะ

คือเขาบอกว่าคุยกันจริงคุยกันผ่านทางเฟซบุ๊กดอม
แล้วต้องบอกก่อนนะคุณจิมมี่เนี่ยเป็นหนึ่งในหนึ่งในเจ็ดหรือหนึ่งในแปดก็ไม่รู้ที่โดนหลอก

ใช่ค่ะคืออย่างนี้เจอกันกับครูเอผู้หญิงนะชื่อครูเอ
ตั้งแต่ปีห้าเก้ารู้จักทางเฟซบุ๊คใช่ไหม

ก็มีการทักทายทำความรู้จักกันนี่แชทคุยกันมาเรื่อย
จนคุณจิมมี่เองแบบเฮ้ยนี่เราคงเป็นแฟนกันแล้วแหละ

ดังนั้นเวลาที่ครูเอเอ่ยปากเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ตามเนี่ย
จะต้องหาตังค์มาใช้จะต้องเอาเงินใช้นู่นนี่นั่น

แรกนะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปซื้อที่ดิน
ต่อมาบอกว่าอยากเก็บเงินด้วยกันเพื่อสร้างอนาคต
นี่สลิปสลิปที่โอนตังไปให้แต่ละครั้ง
คุณจิมมี่เก็บเอาไว้แล้วโอนเงินเข้าบัญชีครูเอเรื่อย

รวมแล้วโอนไปเท่าไหร่ละคะ เท่าไหร่ครับ
โอนไปเนี่ยสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท

ใช่ เจ็ดปีพี่เบิร์ตตั้งแต่ปีห้าเก้าที่รู้จักกัน ระยะเวลาเท่าไหร่นะ
จนถึงตอนนี้ปีหกหกความสัมพันธ์ความสัมพันธ์คืออะไร
ผมก็เข้าใจว่าผมเป็นแฟนเขามาตลอดก็คิดดูสิคุยกันเจอกันอะ
แต่ว่าก็จับมือกันสองครั้งนะไม่เคยแตะต้องส่วนอื่นของร่างกาย
แล้วผู้หญิงก็โพสต์ภาพไปเที่ยวกับผู้ชายคนนู้นคนนี้
พอผมถามเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนี้คือแปลว่าเราคบกันไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วไปไปเที่ยวกับใครผู้ชายพวกนี้เออผมถามแล้วบอกว่าไงรู้ไหม
ก็เป็นเพื่อนกันเป็นคนรู้จักจนมาโป๊ะตอนไหนล่ะ
คุณกำลังจะโดนหลอกหรือคุณโดนหลอกไปแล้วเนี่ย
เพราะเขาสารภาพผมมาคิดว่าเขาผมถามว่าคนนี้ขึ้นใคร
อ๋อกำลังคุยอยู่แล้วแล้วพี่คือใคร
พี่ก็คนคบคุยอยู่ไง เออ
เอ้าแล้ว คืออะไรเหรอ
เขาก็ยอมรับว่าเขาคุยกับคนนี้คุยไม่ได้เหรอ

ถ้าเกิดเจอจับผู้ชายจับโป๊ะผู้ชายได้คุยไม่ได้เหรอ?
พูดเรื่องสัญญาที่เราตกลงกันแล้วก็เรื่องเงินว่าจะเอายังไง

แค่นั้นเขาก็บ่ายเบียงของเขาไปอย่างนั้นเรา
เราไม่ได้เขาก็จะพูดอย่างเดียวว่าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา
นี่แหละค่ะพอครูจิมมี่รู้ว่าโอ้โหโดนหลอกแน่
ก็เลยแฉเลยแฉพฤติกรรมครูเอไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อไง
แล้วก็เลยถามว่าแบบหุยคุณจิมมี่คุณจิมมี่
เคยดู ข่าวเสียชัดป่ะ เสียชัดสายเปย์ตุลา สี่หรือหกตุลา

เฮ้ยผมไม่ได้สายเปย์แต่ผมโดนหลอก

ซึ่งตอนนี้ต้นสังกัดเองทราบเรื่องแล้วตั้งกรรมการสอบอยู่
แต่คือเหมือนกับก็มีข้อมูลแหละ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมพอได้ข้อมูลมาแบบนี้อย่าเพิ่งเชื่อ